ผมเชื่อว่าท่านยังจำข่าวนี้ได้ ถ้าบอกไปอาจจะจำไม่ได้

แต่ถ้าเห็นภาพจำได้

หมอปลาเนี่ยหมอปลานี่ยังไงก็จำได้
หมอปลาจำได้อยู่แล้วแต่ท่านนี้ก็จำได้เป็น
คุณมันเป็นเทรนด์อยู่พักหนึ่งเลยนะ

อ่าตอนนั้นหมอปลาเนี่ยบุกไปที่วัดแห่งนี้

ที่อดีตพระรูปนี้เป็นเจ้าวาด
แล้วมีคนให้ข้อมูลบอกชอบพาผู้หญิงเนี่ยพาหญิงสาวเนี่ยมาอยู่ในกุฏิ

ซ่อนอยู่ตรงแบบใต้บันไดอะ
แต่อดีตพระรูปนี้เขายืนยันว่าเขาไม่มีอะไรจริงนะ

มีอะไรที่มันโอ้โหเสพเมถุนหรือว่าผิดอาบัติหรือปราชิกอะไร
ทั้งสิ้น คือช็อตเนี้ยนักข่าวถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมียางมัดผมผู้หญิงอยู่กับท่านได้

ก็ไม่ได้ยาว เออมันมายังไง หลวงพ่อมันตกอยู่ที่กุฏิได้ยังไง
ไปยังไงอะหลวงพ่อ ความจริงผู้หญิงนี่ซุกอยู่แถวนั้น
เหมือนเหมือนใช่หลวงพ่อที่คุยไหมว่าส้มโออร่อยอะได้ไงอะ อ่าอันนี้คือภาพปัจจุบันนะ เอาย้อนไปดูอดีตนิดนึง ค่ะ

ไปเปิดตู้คาดผมไปเปิดตู้ค่ะ เปิดเปิดได้เลยเปิด วัดบางยาแพรกนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ อะเปิดข้างบนด้วยสิ ผมไม่มีอะไรเปิดข้างล่างสิ ข้างบนผมไม่มี ผมดูกุญแจก่อน มันล็อกครับ ว้าย อ่านี่
ท่านผู้ชมครับนี่คืออดีตพระครูประหลัดประสาทพรหรือว่าพระอ๋อย

เป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คือภาพตรงนี้เนี่ยเคยเป็นข่าวดังเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกห้านะฮะ
วันนั้นหมอปลามือปราบสัมภเวษี บุกไปถึงกุฏิ ของเจ้าวาดวัด
หลังจากได้รับแจ้งว่าชอบพาศรีกาเนี่ยมาซุกอยู่ในกุฏิ
นี่แล้วพอนี่ตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ทำอะไรผิดทั้งสิ้น

เจอเสื้อในเนี่ยค่ะ เนี่ยเสื้อในตกอยู่กับพื้นเนี่ยรองเท้าผู้หญิงอีก
เอาเป็นว่าวันนั้นน่ะนะสุดท้ายเนี่ยพระอ๋อยก็ยอมออกจากวัด
แล้วก็ยอม รู้สึกจะสึกด้วยมั้งนุ่งขาวห่มขาวไปเลยนะ
เพราะว่าถูกคุมตัวไปไปสอบสวนที่โรงพัก
แต่อดีตจ้าวาดวัดรูปนี้อดีตพระครูประหลัดประสาทพร
เขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นจะมาเรื่องยืมงงยืมเงินอะไรนี่แหละ
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับพระ นี่นะ ค่ะ
รู้จักกันก็เลยมามาทุลงธุระนะครับ
ทีนี้ถามว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวอะไรขึ้นมานะครับ
ก็คือคลิปที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่
มีคนไปเจอว่าพระอ๋อยตอนนี้ได้กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งแล้ว

ตอนนี้อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่นครนายก

แล้วชาวบ้านเนี่ยไปเจอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
วันนี้เราก็เลยไปสังเกตการณ์ที่วัดแห่งนั้นหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็รับ พระอ๋อยขึ้นรถ ก่อนจะขับออกไปจากวัด
มันก็เกิดคำถามนั่นแหละว่าเออตกลงแล้วมันยังไง กลับมาบวชได้ไหม
หรืออะไรยังไงกันนะครับแม้จะไม่ได้มาอยู่ที่วัดเดิมที่เคยเกิดเหตุก็ตาม
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไป ที่นครนายกนะฮะ
ตามข้อมูลที่บอกว่าพระอ๋อยกลับมาบวชที่วัดนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าพระอ๋อยมาบวชจริงนะฮะ ใช่ครับ

ซึ่งชาวบ้านในระแวกพื้นที่ยอมรับว่าไม่ค่อยสบายใจ
เห็นแล้วจำได้ ว่าเป็นพระที่เคยมีข่าวมีคราวมีกรณีเกิดขึ้นในวัดที่สมุทรปราการ
ก็เลยส่งเรื่องเนี่ยไปบอกยังเพจต่างเพื่อให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่า
ตกลงพระอ๋อยเนี่ยไม่ได้มีความผิดไม่ได้มีมณฑินอะไรใช่ไหม
ที่กลับมาบวชพระอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันชาวบ้านบอกว่า เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาที่พระอ๋อยมาบวชที่วัดแห่งนี้ที่นครนายก

ไม่เคยมีศรีกงศรีกาเข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวเหมือนข่าวเฉาที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
แต่เขาก็ไม่สบายใจ แม้ไม่มีพฤติกรรมเรื่องศรีกา
แต่มีพฤติกรรมเรื่องเสกน้ำมนต์ บอกว่าน้ำมนต์ของหลวงพ่ออ๋อยพระอ๋อยเนี่ย
ถ้าเสกให้แล้วเนี่ยแล้วเอาไปใช้เนี่ยนะ มันจะช่วยให้หายปวดหายเมื่อยได้
เวลาเอาไปพรมตามร่างกาย แกยังไม่หายปวดเมื่อยอีกเหรอคะตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ย นี่แกบอกว่าอย่างนี้แกบอกแกทำน้ำมนต์เสกน้ำมนต์ได้ อันนี้อวดอ้างอุตริอีกไหมเนี่ย เข้าข่ายอีกนะคะเนี่ย ถ้านับอย่างนั้นก็ได้นะ
แล้วบอกดูดวงแก้ชงได้อีกนะ
อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะ แล้วยังบอกว่าไปคุยกับผู้หญิงบางคน ที่เขาเป็นแม่ม่ายสามีตาย
บอกอยู่แบบนี้โยมไม่เหงาเหรอ

ลองฟังนะที่คุณบอมคุยกับชาวบ้านในพื้นที่มา คือตอนนี้ก็อยากจะรู้นะครับว่า มาบวชใหม่อย่างเงี้ยมาบวชได้ยังไงใครเป็นคนบวชให้ หรือไม่ได้ศึกหรือห่มเหลืองเฉยๆมันมีคำถาม
เต็มไปหมดเลยว่าว่า เขาเป็นใครอะอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ผมว่าถ้าจะเอาให้ชัดก็ต้องถามท่านเจ้าวาดวัดนั่นแหละ
ใช่ค่ะที่ให้จำวัดอยู่อะเนาะ
คุณบอมอภิวัตก็เลยไปคุยกับท่านจ้าวาดวัดนะครับ

ผู้สื่อข่าวก็มากันเยอะเลยวันนี้นะครับ
ท่านจ้าวาดวัดก็เลยเชิญผู้สื่อข่าวให้มาฟังคำชี้แจงในวัดเลยนะครับ
เจ้าวาดวัดบอกว่า อัตมาเองนี่แหละเจ้าวาดเองนี่แหละ ที่พาพระอ๋อยกลับมาบวชที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าพระอ๋อยไม่ได้มีความผิดอะไรในกรณีที่เกิดขึ้นที่วัดที่เคยบวชที่สมุทรปราการที่เป็นข่าวเรื่องหมอปลา
แล้วก็สามารถบวชได้กลับมาบวชได้ไม่ได้มีอะไรที่ห้ามไม่ให้กลับมาบวช ก็ทำพิธีบวชให้ตามขั้นตอนของสงฆ์โดยครบถ้วนสมบูรณ์ มีพระอุปชาเรียบร้อย
จ้าวาดวัดก็ร่วมเป็นคู่สวดให้วันที่บวช พระอ๋อยหลังจากมาบวชที่วัดแห่งนี้ก็มาบวชตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมา แล้วก็มีใบสุทธิพระเป็นฉบับใหม่อย่างถูกต้อง
จ้าวาดวัดที่นครนายกวัดนี้นะฮะ ชี้แจงว่าที่พาพระอ๋อยมาบวช ให้กลับมาบวชที่วัด ถือว่าเป็นการให้โอกาส เพราะพระอ๋อยเขาไม่ได้ผิดอะไร เรื่องราวในอดีตเหตุการณ์ในอดีตก็ถือว่าจบไปแล้วอยากให้สังคมเข้าใจเรื่องนี้ด้วย ส่วนที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับพระอ๋อยเป็นการจัดฉากกลั่นแกล้งหรือไม่ หรือมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าหลักฐานมันไม่พอ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยย้อนไปดูภาพในอดีตเหตุการณ์ในอดีตเอาเองแล้วตัดสินเอาเองก็แล้วกันว่าใครทำอะไรกับพระอ๋อยเอาไว้

เอาละฮะ ก็ท่านเจ้าวาดท่านยืนยันของท่านแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นทางหน่อย เราก็ตรวจสอบไปยังสำนักงานเจ้าคณะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่กำกับดูแลวัดในสังกัดของพระอ๋อยที่เคยอยู่ที่วัดนั้นนะฮะตอนที่เกิดเหตุ ได้รับข้อมูลว่าหลังจากเกิดเหตุในช่วงวันนั้น

ปราชิก อ่าไม่ได้มีการเสพเมถุนอะไรเกิดขึ้น ก็ถือว่าเขาสามารถบวชใหม่ได้การไปบวชใหม่ที่วัดไหนก็ถูกต้องแล้วก็คือมีใบสุทธิพระใหม่เพราะตอนที่บวชครั้งแรกแล้วสึกไปก็ถือว่าจบไปใบสุทธิเดิมใช้ไม่ได้ตอนนี้มาบวชใหม่ก็มีใบสุทธิใหม่ อ่าก็เท่านั้นเองก็แค่นี้เอง งงอะไรอรัชพร แค่งงว่า
แจ้งความอะไร เขาไม่ได้ปราชิกเขาก็กลับมาบวชใหม่ได้ ไม่แต่ว่ามัน แต่มันไม่มีการตรวจสอบหน่อยเหรอคะว่าอะลังเบียร์ที่เจออยู่ในกุฏินั่นกุฏิเนาะกุฏิท่านเนาะลังเบียร์ที่เจออยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสเสื้อในผู้หญิงรองเท้าผู้หญิงยางมัดผมผู้หญิงและตัวผู้หญิงที่เจออยู่ใต้บันไดกุฏิเนี่ย ที่มาโอเคอาจจะไม่ได้เสพ

เหตุอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็ประพฤติปฏิบัติให้ดีให้ชาวบ้านเขานับถือแล้วเขาสบายใจก็แล้วกัน อืม